สวยสติ๊กเกอร์ เรื่องรถบรรทุกน้ำหนักเกิน เออ ใช่
แล้วเนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนสุขุมวิทย์เนี่ยแหละ
คุณผู้ชมเป็นข่าวต่อเนื่องเลย
เมื่อวานก็เล่าไปแล้วว่ามีการเอาเอาอะไรอะ
รถมาตักดินแล้วก็ไป ทิ้ง ที่ไซต์งานก่อสร้างใช่ไหมอ่าเข้า ไซต์แล้ว
คนก็อยากรู้ว่าสรุปว่าไอ้รถคันนี้น้ำหนักมันเกินไหม
เกินไหมล่ะมาชั่งกันหน่อยตรวจสอบกันหน่อย

ย้ายรถบรรทุกมาชั่งน้ำหนักว่าบรรทุกเกิน

เขาบอกว่าไอ้ดินที่ตักออกไปเอากลับคืนมาหมดแล้วนะ
แต่มันก็มีคำถามคนก็ถามนะว่า
เฮ้ยถ้าเกิดว่าเมื่อวานตักออกไปแล้ววันนี้เอากลับมาเติมคืน
จะมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะเท่าเดิม
แล้วไหนมีมีคลิปที่คนแอบไปดูดน้ำมันออกด้วยนี่ใช่ไหม
แล้วอย่างนี้มันจะมั่นใจอะไรเหรอเอาลองฟังก่อนคุณผู้ชม
คือเขาเอาเครื่องชั่งมาจากกรมทางหลวงเลยนะ
ชั่งน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม

สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตัน

เพราะอะไรกฎหมายเขากำหนดไว้ยี่สิบห้า
เกินมาเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดลบยี่สิบห้า สิบสองจุดสี่ห้า ตัน

ล้อหน้า ห้าจุดหนึ่ง ตัน ล้อกลาง สิบหกจุดสี่ ตัน ล้อหลังสุด สิบห้าจุดเก้า ตัน
แล้วคนถามว่าแล้วไอ้แผ่นน่ะ
แผ่นที่ลองน่ะรับรับน้ำหนักได้เท่าไหร่
ก็ได้รับคำตอบมานะจากการไฟฟ้า
เขาบอกว่าไอ้แผ่นนี้มันรองรับน้ำหนักได้ยี่สิบแปดตัน
ก็คือถ้าคุณขนตามกฎหมาย

ครับ ก็คุณขนมาสามสิบเจ็ด ไง ก็รับได้ยี่สิบแปดมันก็ลงไปแบบนั้น น่ะ อะก็ นั่นไง เออ
แล้วการชั่งน้ำหนักครั้งนี้นะโอ้โหมาแทบจะทุกหน่วยงาน
บกนห้านะตำรวจทางหลวงนะ
กรมการขนส่งทางบกนะสนพระขนงผอเขตพระขนง
สกเขตพระขนงฝ่ายโยธาเขตพระขนงเป็นพยาน
เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าจริงแล้วเนี่ย
รถคันนี้มันน่าจะมากกว่า สามสิบเจ็ด ตัน
เพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกไงว่าคุณจะมามั่นใจได้ยังไง
ว่าไอ้ดินที่เอาออกไปแล้วแล้วเอากลับมามันน้ำหนักเท่าเดิม
เพราะว่าดินแต่ละวันมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
เกิดดินมันแห้งน้ำมันระเหยออกไปหมดแล้ว
หรือดินมันอุ้มน้ำน้ำหนักมันเพิ่มมากขึ้นล่ะ
แล้วรถบรรทุกคันนี้น้ำหนักอาจจะสูงถึงหกสิบตันก็ได้
เพราะอะไรมันไม่ใช่แค่เรื่องอุ้มน้ำไม่อุ้มน้ำอย่างเดียวนะดอม
มันมีเรื่องดินส่วนหนึ่งที่มันร่วงลงไปในท่อ

แล้วอีกอย่างหนึ่งบ่อตรงนี้มันก็ปิดฝาปิดพื้นข้างหน้าตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วมีคลิปบอกว่าทีมรับเหมาเมื่อกี้ไงที่ดอมบอก

นี่ไงนี่ไง น้ำหนักไอ้ตรงนี้

แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอาออกไปเท่าไหร่
นี่ขนาดแบบไอ้ที่เหลือยังไม่รู้นะ
ส่วนที่วัดได้ชั่งได้ยังเกินเลยอะ
จากที่ได้ทำการชั่งแล้วน้ำหนักจะ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโล
ซึ่งเกินกฎหมายกำหนดไป หนึ่ง สิบสอง สิบสองตัน สี่ร้อยห้าสิบกิโลนะครับ
ก็มีส่วนทำให้ถนนเสียหายได้ครับผม

ทีนี้ผู้ว่าผู้ว่าชัดชาติค่ะ
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่ารถบรรทุกคันนี้เคยมีข้อมูลนะ
จากเครื่องตรวจจับน้ำหนักใต้สะพาน
ของวันที่สิบสองกรกฎาคมตอนบ่ายสามโมงสามสิบสองนาที
ข้อมูลละเอียดเลย พี่เบิร์ต มีข้อมูลนี้ด้วยเหรอ
แล้วดูสิคือจากข้อมูลวันที่สิบสองกรกฎา

บรรทุกน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่ ตัน

เห็นไหมไอ้รอบนี้ที่บอกว่ามาชั่งได้

แต่ทีนี้คุณผู้ชมตามกฎหมายที่บอกว่า

แล้ววิ่งเกินกรอบเวลาที่ได้รับอนุญาต
เพราะว่าเขาห้ามรถบรรทุกมาวิ่งเกินเวลาบ่ายสาม
แต่ว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีได้หรือเปล่า
ผู้ว่าชัชชาติบอกว่านอกจากเครื่องชั่งตรงนี้แล้วเนี่ย
กำลังอยู่ในช่วงวิจัยก็เลยบันทึกเป็นข้อมูลเอาไว้ก่อน

แต่แต่ถ้าเกิดจะดำเนินคดีอาจจะโดนเรื่องวิ่งเกินเวลานะ
อนาคตถ้าเกิดผลวิจัยเครื่องชั่งตรงนี้เสร็จ
ก็จะเอามาติดตั้งตามสะพานต่างในพื้นที่กรุงเทพ
คือจะได้รู้เลยไงว่ารถที่วิ่งขึ้นสะพานต่าง
เออเราจะได้รู้นะว่ามันน้ำหนักเกินไหม
เขาคาดว่าช่วงสิ้นปีนี้จะติดตั้งได้สิบจุด
แล้วก็จะขยายการติดตั้งเพิ่มช่วงปีหน้าด้วย
หลังจากนั้นก็มีการหารือตำรวจจะมีการหารือนะ
แล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังต่อไปด้วยนะคะ
เครื่องวัดแต่ถ้าเกิดหน่วยงานอื่นที่ต้องส่งต่อเนี้ยเกิดทำงานไม่ไม่ sync กันหรือว่า process ก็เสียเปล่าว่าสุดท้ายเกิดไม่ฟ้องเกิดมันต้องทำให้ให้รอบคอบเหมือนกัน

ข้อมูลว่าเคยบรรทุกน้ำหนักเกินถึงหกสิบเอ็ดตัน
เมื่อวันที่สิบสองกรกฎานี่เราก็ว่าพีคแล้วนะ

คุณผู้ชมฮะทีมข่าวเราได้ข้อมูลมา
ว่ามีสามวันนะที่รถบรรทุกคันที่เกิดเหตุเนี่ย

คือหนึ่งในหนึ่งในสามคือที่น้ำแข็งบอกไป
และอีกสองอันมันก็มีอะไรบ้างอะดอม

รอบนั้นบรรทุก ห้าสิบสองจุดเก้า ตัน
แล้วตอนนั้นหัวรถอ่าจะมีสติ๊กเกอร์เขียนว่าอะไร

ถัดมา สิบสอง กรกฎาคมตอนนั้นบรรทุก หกสิบเอ็ดจุดสี่ ตัน

ป้ายบนหัวรถก็ยังเป็นเสียอังเปล่าอยู่

ข้อความที่ติดอยู่ไม่ใช่เสียอ่างเปล่าแล้ว เป็น

ก็เมื่อกี้ที่รายงานไป สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตัน
แล้วมันจะเกี่ยวกับตัวบีบนรูปดาวไหมคุณผู้ชม
แต่ว่าเมื่อช่วง๕ทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเนี่ยก็มีการสนที่กำลังตรวจสอบรถบรรทุกน้ำหนักเกินไปตรวจที่ถนนเทพรักษ์เขตบางเขนเจอรถบรรทุก๑๐ล้อ๒คันต้องสงสัยเลยว่าน้ำหนักเกินแล้วพอดูตรวจสอบดูเอาคันแรกน้ำหนัก๓๔ตันค่ะ
ที่สองหนักยี่สิบแปดตันอันนี้ก็เกินทั้งสองคันนะ บรรทุกดินมาจากไซต์งานก่อสร้างในกรุงเทพจะเอาไปถมที่ไซต์งานก่อสร้างแถวปริมณฑลก็คุมตัวคนขับทั้งสองคนแล้วก็เอารถบรรทุกเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนที่สน.ครับ บางเขนด้วยจะดำเนินคดีเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักเกินอันนี้โทษปรับ หนึ่งพัน แล้วก็ต้องยึดรถเอาไว้ก่อนนะผู้ว่าน่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็บอกว่าต้องสนธิกำลังกันกับกรมทางหลวงจะได้เป็น
แต่ว่าต้องมาแบกรับความผิดที่รถบรรทุกน้ำหนักเกินต่อไปเนี่ยจะดำเนินคดีกับทางฝั่งเจ้าของรถด้วยนะคะ
โหย คำถามว่าอ้าวแล้วทำไมแล้วปล่อยให้รถที่แบกน้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า ตัน เข้ามาในกรุงเทพได้คุณผู้ชมฮะ ครับ
ตาชั่งเครื่องชั่งไม่มี
ท่านเปิดเผยเองเลยหลังจากที่ท่านเนี่ยมาร่วมประชุมของคณะทำงานเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ไอ้สติ๊กเกอร์ดาวเขียวตัวบีอะ

บิ๊กโจ๊กบอกว่าเบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถบรรทุก
ในข้อหาขับรถโดยประมาททำลายทรัพย์สิน
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่บาดเจ็บร่างกาย
และขับรถบรรทุกเกินกว่ากฎหมายที่กำหนด

ปกติแล้วกรทมมีกฎหมายห้ามบรรทุกเกินยี่สิบห้าตัน
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีการตรวจจับ

ซึ่งแนวทางในอนาคตรถบรรทุกที่จะวิ่งเข้ากทมเนี่ย

และรถที่วิ่งในพื้นที่กรทมเอง
จะต้องถูกชั่งน้ำหนักทันทีที่ขับออกจากไซต์งานก่อสร้างด้วย
ส่วนไอ้เรื่องสติ๊กเกอร์ดาวเขียวบีเนี่ย
จากการสอบถามผู้กำกับสนพระโขนง
ก็บอกว่าเจ้าของรถให้ข้อมูลมาอีกทีหนึ่ง
ว่าไอ้สติ๊กเกอร์นั้นเป็นสัญลักษณ์ในการวิ่งเข้าไซต์งาน
เฉพาะกิจวิ่งสั้นสิบวัน
แล้วเรื่องนี้จะต้องถูกตรวจสอบอีกว่าเป็นการรับสวยหรือไม่อย่างไร

ท่านรองโจ๊กยังยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
ถ้าทำผิดหนีกฎหมายไม่รอดอยู่ดีครับ
มีข้อหาที่แจ้งที่มีข้อหาอะไรบ้างครับ
นี้ก็สั่งร้องกับสืบสวนให้ไปสืบสวนต่อว่าเป็นสติ๊กเกอร์ส่วนหรือไม่นะครับแล้วใครเกี่ยวข้องนะครับนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวดูต่อนะผมก็ลงมาดูเองนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจนะครับ

เมื่อกี้ฟังสอบถามผู้กลับนะฮะ
การเอาดินออกเนี่ยเป็นเจตนาที่ต้องการจะเอาดินออกไป
เพื่อจะให้น้ำหนักรถเนี่ยมันยกขึ้นมาได้
ฟังรองโจ๊กไปแล้วต้องฟังคนขับรถบรรทุกบ้างคุณผู้ชมฮะ
บอยหรือว่าชื่อจริงคือศักดิ์มงคลทาสโกครับ
อายุยี่สิบเก้าปีก็มาที่สนพระขนงเช่นกันเมื่อวานนี้
มาให้ปากคำกับตำรวจเรื่องประเด็นการบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ย
บอยเขาบอกว่าเขาขับมาให้ขับรถบรรทุกเนี่ย

บอยยืนยันว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้รถที่ผมขับมาเนี่ยน้ำหนักมันเกิน

ผมเองเพิ่งจะเห็นไม่กี่เดือนที่ผ่านมา

แสดงว่าการวิ่งครั้งนี้ไม่มีการชั่งน้ำหนักใช่ไหมพี่

ผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเขาเขาไม่เขากะให้ สติ๊กเกอร์ตัวบี
พยายามตามถามเลยคุณผู้ชมฮะตอนบอยมาถึงสอนอพระโขนงเนี่ย

พี่อย่าตักดินใส่รถผมเกินที่กฎหมายกำหนดนะ

แต่นี่หลายหน่วยงานนะน่าจะต้องตรวจสอบเลยนะ

ตำรวจพอมีเรื่องสวยก็ตำรวจก็ต้องถูกถามแหละ
คือก่อนหน้านี้เราเห็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พี่ต่อ บิ๊กต่อเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะพูดกับนักข่าวเพราะเพราะ อ่า โอ้ใช่ ใช่
สุภาพคือน้องเดี๋ยวพี่มานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประชุมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาให้สัมภาษณ์ แล้วเนี่ย
คุณผู้ชมเคยเห็นบิ๊กต่อเป็นแบบนี้ไหมครับ

การที่น้องจะพูดอะไรขึ้นมามีหลักฐานก่อนนะ
ทุกคนเนี่ยต้องการพยายามทำสิ่งดีๆให้เกิดภายในสังคม
แต่ละบางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่ตำรวจกำลังทำ
คือก็ยังนุ่มแต่ในความนุ่มมีความดุ

นักข่าว มีท่อนก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะพูดประโยคที่ปล่อยเสียงเลย
บอกว่าบ้านพี่พี่แบ่งกันแล้ว
พ่อบ้านก็ต้องดูบ้านพี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็เป็นประโยคต่อจากพี่เบิร์ตเลยที่ปล่อยเมื่อกี้

ถ้าท่านพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยแสดงว่ามีคนรับผิดชอบแน่นอน
วง แตก นะครับพลตำรวจ เอกต่อศักดิ์สุขวิมล ครับผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติ หลักฐานชัดเจนพี่ก็ไม่ เอาไว้ เข้าใจไหมแต่ นี่มันไม่ ชัดเจนน้อง
ท่านตอบคำถามกรณีไอ้สติ๊กเกอร์ดาวเขียวตัวบีน่ะ
ที่แปะอยู่หน้ารถบรรทุกนะครับ
ว่าเกี่ยวกับสวยหรือเปล่าแล้วจะดำเนินการอย่างไรเท่านั้นแหละครับ
คุณผู้ชมฮะ ท่านผบตรตอบนักข่าวบอกกรณีนี้เนี่ย
ถ้าจะเชื่อมโยงถึงเจ้าหน้าที่ต้องมีหลักฐานนะ
เนื่องจากเสนอข่าวในประเด็นนี้ถ้าขาดหลักฐานเนี่ย
อาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดได้และจะนำไปสู่ความขัดแย้ง
ท่านยืนยันว่าตำรวจทุกนายครับปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคม
แต่ถ้ามีตำรวจนอกแถว ถ้ามีตำรวจนอกแถวเกี่ยวข้องกับสวยนะครับ
ไม่เอาไว้ ไม่เอาไว้แน่ๆจะเอาทั้งวินัยด้วยเอาอาญาด้วย
เด็ดขาดเด็ดขาดเลยครับนี่ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ปฏิกิริยาของท่าน ช่วงบ่ายเมื่อวานคุณผู้ชมครับ
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
มีคำสั่ง มีคำสั่งให้กองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
ตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงซิไอ้กรณีรถบรรทุกน้ำหนัก
เกินขนดินแล่นอยู่ในพื้นที่แล้วตำรวจละเลย
เรื่องการจราจรหรือเปล่านะครับโดยมีพันธบทเอกวิทยวัฒน์ชินคำ
รักษาราชการแทนผู้ขออภัยครับรักษาราชการแทนผู้บังคับการ
ตำรวจนครบาลห้าลงนามในคำสั่งให้พันตำรวจเอกภพธรจิตมัน นะฮะ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า เป็นประธานกรรมการสอบสวน
ซึ่งนอกจากสอบสวนเน้นคดีจราจรแล้วยังให้ตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง
รู้เห็นกับสติ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับคุณจะมาเจ็ดวันไม่ได้นะ
วันต้องรู้ผลนี่ขีดเส้นสามวันต้องรู้ผลเลยครับ
ย้อนกลับไปดูประโยคของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์หน่อย
ที่ยืนยันว่าตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคม
อยากถามท่านเหมือนกันนะ ว่าตำรวจทุกนายคิดอย่างนั้นจริงไหม
ว่าปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคมหรือเพื่อใครครับ